จริงมันก็เป็นความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนเหมือนกันนะ

เรื่องของการทะเลาะกัน
ระหว่างรถสองคันซึ่งเป็นรถเมย์คุณสายแปดกับหนึ่งเก้า

ตรงนั้นมันเป็นการทำถนนอยู่ทำรถไฟฟ้าถนนมันก็บีบเลน
แล้วทีนี้รถสองคันเฉียวชนกัน
ปรากฏว่าฝั่งนึงเนี่ยเอาเหมือนกับเป็นท่อแป๊บหรือคันเกียร์มา

ใช่ถือมาแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็เอ้าเรียกประกันมาเคลียร์เรียกประกันมาเคลียร์
กลายมาเป็นเหตุทะเลาะวิวาสแบบในคลิปนี้ค่ะ
ครับ อย่าเก่งอย่าเก่งเรียกประกันมาเคลียร์เรียกประกันมาเคลียร์เลย
ถ่ายถ่ายทะเบียนไว้ถ่ายทะเบียนไว้ ถ่ายทะเบียนไว้ หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งนักเลงเหลือเกิน นักเลงเหลือเกิน มึงเปิดประตูให้กูแล้วมึงก็ปิด
นึกว่ากูจะกลัวเหรอ
มาเคลียร์ คล่อมเลนมาเลยนะคะ
หาเรื่องด้วยค่ะถือรถถือแป๊บมาตีเลยถือแป๊บมาตีด้วย
โอ้โหนี่แหละคุณศึกสองสาย หนึ่งเก้าหนึ่งบวกแปด

แปด ใครนักเลงก่อนใครนักเลงหลังเนี่ยไม่สำคัญนะ
น่าจะแรงทั้งสองสายเลยคุณ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เห็นมืดเนี่ยก็คือประมาณตีสี่

จุดตรงนี้คือปากซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด

สายแปดกับสายหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคือเขาวิ่งเส้นนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้วพอมันเกิดเหตุเฉียวชนกันไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
ทีนี้ฝั่งคนขับรถเมย์สายหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยถืออะไรยาวอะ อ่า

แล้วก็ท้าให้คนขับรถเมย์สายแปดลงมาจากรถลงมาเคลียร์ดิ
กระเป๋ารถเมย์ก็ตะโกนเถียงกลับอย่าเกรงอย่าเกรงเรียกประกันมาเคลียร์ดีกว่า
กระเป๋ารถเมย์หญิงของสายแปดนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคุณนะ
ถูกต้องเออก็ลงจากรถไปก็ไปถ่ายเนี่ยนะฮะ
คนที่ดูคลิปเขาก็คอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้โหก็กระเป๋ารถเมย์ก็ปากแจ๋ว
เออทีนี้ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นนะว่ากระเป๋ารถเมย์หนึ่งเก้าหนึ่งก็พยายามจะดันให้ทางคนขับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
กลับไปกลับไปสายแปดก็เดินตามไปถ่ายคลิปแล้วก็บอกว่าเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งขับคล่อมเลน
เฉียวชนกันถือท่อแป๊บมาขู่จะทำร้ายแบบนี้ ครับ
ทีนี้เอาจริงนะพอเห็นเป็นคลิปแบบนี้คุณผู้ชมต้องฟัง
เพราะว่านักข่าวของเราพยายามจะถามความจริงจากทั้งสองฝ่ายเลยนะ
เราอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไปที่อู่รถเมย์สายแปดก่อน
อู่เขาอยู่ตรงแฮปปี้แลนด์ทีนี้ก็ไปคุยกับนางนวมลสมสะอาดอายุสี่สิบเก้าปี
ที่เป็นนายท่าอู่สายแปดเนี่ยนะนายท่าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพอเกิดเรื่องปั๊บเนี่ย
คุยกับคนขับรถเมย์นะสายแปดคันนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าตรงจุดเกิดเหตุมันมีการก่อสร้าง
แล้วช่องถนนมันก็เลยถูกบีบเหลือแค่สองเลนแล้วรถเมย์สายแปดเนี่ยอยู่ช่องทางซ้าย
แล้วตอนนั้นคนขับรถก็มองกระจกแล้วก็ไม่ได้เห็นมีรถอะไรตามมา

ใช่บีบแต่ปรีนแล้วก็เฉียวชนกระจกข้างอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องจอดเคลียร์แล้วก็ทะเลาะกัน
เคลียร์เหรอไม่เคลียร์จอดทะเลาะกัน
ตั้งใจว่าจะจอดเคลียร์แล้วหลังจากนั้นก็ทะเลาะกัน
คือสุดท้ายเนี่ยคือเขาก็เรียกเรียกประกันมาเคลมนะแล้วก็แยกย้ายกันไป
เมื่อกี้เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าจุดที่มันเกิดเหตุมันเกิดเหตุยังไง
แต่ตอนเถียงกันนะมีเถียงกันแบบนี้ด้วย
มึงเนี่ยรถร่วมกูขอสมกคือเข้าใจ
ส่วนบทลงโทษนะฮะก็ต้องแล้วแต่ขอสมกก็ดูรถร่วมเหมือนกัน
ต้องดูว่าขอสมกจะเรียกสายแปดชี้แจงหรือว่าจะมีบทลงโทษอย่างไร

หน่วยรับผิดชอบของรถเมย์สาย หนึ่งเก้า
ซึ่งก็อยู่ตรงแถวคันนายาวเนี่ยนะคะ
แล้วก็ได้เจอกับทางผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่แปดเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าตอนนี้
พยายามจะตามคนขับคันที่เกิดเหตุ
มาสอบสวนข้อได้จริงหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคนขับรถในคลิปเนี่ยนะ
สายหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคืออายุสี่สิบกว่าปี

ใช่คุณปกติเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นมันเกิดเหตุอะไรขึ้น

ว่าไอ้ท่อแป๊บนั้นต้องไปตรวจสอบว่าใช่ท่อแป๊บหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นด้ามเกียร์รถเฉยครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีการเรียกมาตรวจสอบแล้วมันผิดจริง
ก็ต้องลงโทษตามระเบียบต่อไปด้วย
สิฮะหลายคนถามว่าแล้วผู้โดยสาร

ใช่เพราะว่าตอนที่เขาเฉียวชนกันเนี่ย
คือเขาก็บอกแล้วนะว่าเนี่ย
จะแซงอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยเพราะว่าอย่ามีเรื่องเลย

คือมีผู้โดยสารอยู่บนรถทั้งสองคันแหละ

อันนี้ก็ต้องเข้าใจผู้โดยสารหน่อยเนาะ
เป็นพนักงานก็อย่าเพิ่งใจร้อนกัน
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ